คุณคะขอต่อกันที่ข่าวเศร้าค่ะ
ของครอบครัวนักแสดงสาวคิมเบอร์รี่ค่ะ
ที่ได้สูญเสียคุณพ่อไปอย่างกระทันหันเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาค่ะ
ถือเป็นการสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ของครอบครัวนางเอกดังคิมเบอร์รี่
หลังคุณพ่อฮันโวเทมัสชาวเยอรมัน
จากไปอย่างสงบเมื่อช่วงเช้าวันนี้
โดยอาการติดเชื้อในกระแสเลือด
หลังจากเข้ารับการผ่าตัดหัวใจเนื่องจากเส้นเลือดหัวใจแตก
โดยก่อนหน้านี้คิมเบอร์ลี่ได้ยกเลิกกิจกรรมทำบุญกับแฟนคลับ

โดยไม่ได้เปิดเผยว่าคุณพ่อป่วยด้วยอาการใด
แจ้งเพียงว่าคุณพ่อป่วยหนักต้องเข้ารับการผ่าตัดด่วน
โดยศพของคุณพ่อฮันจะสวดพระอภิษฐรรมเป็นเวลาเจ็ดวัน
ที่วัดพระศรีมหาธาตุวรมหาวิหารบางเขนศาลาสาม
และจะมีพิธีชาปนกิจในวันที่สามธันวาคม

เวลา สิบสี่นาฬิกา